แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยว่าครอบครัวพี่อนันต์จากจังหวัดลบบุรีจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับเฉลยที่อยู่ในมือผมนี่ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ตอบคำถาม ก็ลุ้นแล้วเนอะ
พ่อตอนที่ทำสับปะรด
โอ้โหกลัวจะเบาหวานขึ้นเหลือเกิน

เราก็ลุ้นเพราะมันมีเวลามากำกับไงฮะ
แต่ขอให้เป็นคำตอบที่โชคดีนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องรามเกียรครับ
และ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทศกัณฐ์มีทั้งหมดกี่มือ

น้องขวัญเลือกตอบตัวเลือกที่
มือซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกไม่ถูก
ถูกครับ
สกันนะครับเป็นยักษ์มีสิบหน้ายี่สิบมือ
มีฤทธเดทมากมายเหาะเหินเดินอากาศได้
แถมยังมีพะหนพลยักษ์นี่อีกมากมายนะครับ
มีวิชาถึงขนาดสามารถถอดดวงใจเนี่ย

ตอนนี้น้องขวัญตอบถูกไปหนึ่งข้อนะครับ
ครอบครัวของพี่อนันต์จากลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพันบาท

ข้อที่สองถ้าถูกนะฮะก็หนึ่งหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นช่วยกันภาวนาและช่วยกันลุ้นนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ปอกเปลือกสับปะรด ผ่าและแพ็คใส่ถุงนะฮะ
จำนวนสามถุงถุงละหนึ่งลูก
ภายในเวลาสองนาทีครึ่ง
เสร็จแล้วเดี๋ยวต้อง

เร็ว
ถ้าอยู่ภายในเวลาสองนาทีครึ่งไม่เกินถือว่าภารกิจนี้สำเร็จ
แม่เลไลทำได้หรือไม่ได้

ถ้าทำได้นะฮะข้อสองนี้จะห้าพันบาท
พุ่งไปหนึ่งหมื่นบาทเลยนะครับ

พี่อะไรทำไปได้นะใช้เวลาไปทั้งหมดเลยสามลูกเนี่ยนะ
ใช้เวลาไปแค่ หนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีครับ

ตอนนี้ครอบครัวของพี่อนันต์นะครับ
จากลบบุรีทำถูกไปสองข้อแล้วนะครับ
เงินทุนรางวัลอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

มูลค่าจากหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
ข้อต่อไปนี้ถ้าถูกพุ่งไปที่หนึ่งแสนบาทเลยทันที

ภาวนาว่าให้ข้อนี้ถูก
จะได้ไปลุ้นเงินล้านกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระครูโสพลธรรมรัฐ
อดีตเจ้าอาวาสวัดเชิงท่า
มีอายุสิริรวมเท่าไหร่

อู๊ดเลือกตอบตัวเลือกที่

ซึ่งเป็นคำตอบที่

พระครูโสพลธรรมรัฐนะครับ
อดีตเจ้าอาวาสวัดเชิงท่า
มีสิริอายุรวมเก้าสิบหกปี

ก็เขาเกิดวันที่เจ็ดตายวันที่สิบห้า

จะสามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำใดไม่ได้เขียนอยู่ในกระดาษแผ่นนี้

ตัวเลือกที่สองดูซะ

ถ้าถูกข้อนี้ไม่ได้เงินล้านกลับ
บ้านแต่ก็ได้เงินแสนกลับบ้านนะครับ ผิดนะครับ นะคะ คำต
ที่ถูกต้องคำใดที่ไม่ได้เขียนอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ก็คือตัวเลือกที่สามระยะ
ไม่เป็นไรครับสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับตอนนี้ครอบครัวของพ่ออนันต์นะครับจากลบบุรีนะฮะทำไปได้สองข้อ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทในวันนี้นะครับทางรายการเรายังมีค่ารถค่าอาหารค่าเดินทางค่าเสียเวลาให้ซึ่งไม่เกี่ยวกับจำนวนนี้ที่เราได้ในตอนนี้นะฮะจะได้ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
อนันต์คิดว่าหนึ่งหมื่นบาทนี้จะไปใช้ตรงส่วนไหนที่มันสำคัญก่อนเลยขวางหน้าเรา
สำคัญก็ใช้หนี้เขาก่อน ใช้สักครึ่งนึงก็ดีแล้วเหลือเก็บไว้ให้ลูก
ลังใจให้นะครับ คุณผู้ชมครับ บ้าน ที่ใหญ่โต อาจจะขาดความรักความอบอุ่น
บางครั้งบ้านหลังเล็กเหมือนครอบครัวของพี่อนันต์ก็สามารถที่จะสร้างความรักความอบอุ่นได้ นะครับ
เพียงแต่คนในครอบครัวต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับและผมเชื่อนะครับว่า
บ้านหลังเล็กของครอบครัวนี้จะสำเร็จได้ส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำใจของแฟนแฟนรายการของเรานี่แหละครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมได้ให้โอกาสและให้กำลังใจมาหลายครอบครัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขอฝากครอบครัวของพี่อนันต์
จากจังหวัดลบบุรีไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครพร้อมจะต่อลมหายใจให้กับครอบครัวนี้ทำเถอะครับ นะฮะ
ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราววันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณพระคุ้มครองนะ ถ้าคุณมี
กฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไป
ชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

แล้วขอบอกเลยนะคุณผู้ชมแม่ครัวลบบุรีนั้นทำกับข้าวอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ ผมนี่นะทุกวัดเลยนะ
กับข้าวหลักเลยนะผัดมงผัดหมี่เนี่ยนะคุณเอ้ย
หิวจังป้ามีไหม คิดว่าทำได้ไหม
น่าจะได้ ขอให้ได้ ฮะ